คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบริษัท

มีคนร้ายมาที่หน้าบริษัทแล้วก็ถือมีดมาด้วย
มาทำร้ายร่างกายพนักงานของบริษัทคุณเปิ้ล
คุณเปิ้ลก็เลยไปเปิดภาพดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วเห็นภาพนี้นี่ค่ะเมื่อห้าพฤษภาคมนะคะ
เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเห็นไหมคะ
มีดตกลงไปแบบนี้ คุณเปิ้ลนาคอนเห็นภาพนี้
ก็เลยพาภรรยาพาลูกน้องที่เป็นชาวเมียนมา
ไปพบตำรวจเลยนะคะที่สอนอคันนายาว
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ ก็ใช้เวลาไกลเกลี่ย
คุยกันอะเป็นชั่วโมง เพราะว่ามีการเถียงกันแบบรุนแรงด้วยนะ ครับ
ที่โรงพักเดี๋ยวลองไปฟังดูหน่อยค่ะ
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ไง ผมก็เลยต้องแต่ผมไม่มีอะไรผมเลี่ยงไปนั่งกินอยู่ข้างใน
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือลูกน้องในบริษัทของคุณเปิ้ล

เปิดไฟหน้ารถทิ้งไว้ตอนดึกแล้วแสงไฟหน้ารถส่องไปที่หน้าบ้านฝั่งตรงกันข้าม
ที่เขาเปิดเป็นร้านทำม่านแล้วมันเป็นแบบนี้บ่อยเขาก็เลยไม่พอใจ
มีการตะโกนด่าทอกัน เมื่อสัปดาห์ก่อนอีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวกำลังนั่งดื่มกัน ครับ
แต่ว่ามีไฟส่องมากลางวงก็เลยมีการตะโกนท้าทายกันให้ของลับกัน
เลยมีการปรีเอามีดมาตั้งใจว่าจะมาเคลียร์ตามเหตุการณ์ในภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
สุดท้ายแล้วคุณเปิ้ลก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความที่แจ้งความเอาไว้
ผู้ชายคนนี้ก็คือนี่แหละที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามออฟฟิศ
หรือว่าบริษัทของคุณเปิ้ลเขาก็ยอมขอโทษต่อหน้าตำรวจ
เขาก็บอกไปว่าเข้าใจผิดลูกน้องของคุณเปิ้ลก็พยายามอธิบายว่า
เปิดไฟหน้ารถเอาไว้เนี่ยเพราะว่าตัวเองทำหน้าที่ปิดบริษัทเลย
สตาร์ทรถรอภรรยากับลูกที่มาด้วยให้เขารอกันอยู่ในรถไง
ไม่เคยมีเรื่องเพราะว่าเป็นคนหน้านิ่งแต่คนอื่นอาจจะ
มองว่าหน้านิ่งคือหน้าดุเหมือนกับหน้าแบบนิ่งอะ
แต่ยังไงซะคุณก็ถือมีดบุกเข้าไปหาเขาแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ